วันนี้ก็ ไหว้ผู้มีพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับผู้มีพระคุณก็ไหว้ทุกวันอยู่แล้ว เป็นสิริมงคลทุกครั้งที่ไปทำงาน แล้วก็เอ่อ
ไปทำภารกิจต่างก็จะต้องไหว้
ตอนนี้เรายังไม่ต้องคาดคะเนดีกว่านะครับเพราะว่า รอคำสั่งสารทีเดียว ครับ
คือตอนนี้คิดอย่างเดียวคิดคิดดีทำดี
แล้วก็สิ่งที่ดีก็จะตามมาความจริงก็คือความจริงครับ

ที่ท่านมีความกรุณาที่จะมีคำสั่งในวันนี้
แล้วก็หลังจากมีคำสั่งแล้วค่อยพบกันใหม่นะครับ

ให้พ้นกับจากโควิด สิบเก้า นะครับ ให้มีสุขภาพแข็งแรง

ก็รอคดีหลักครับ นะรอคดีวันนี้นะครับ
คือเรายังไม่พูดถึงเรื่องนี้นะครับเราคำสั่งเดี๋ยวสิบโมงก็คงเรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เดินทางมาจากบ้าน วันนี้มามาคนเดียว มากับทีมทนายครับ
ไม่ได้เปลี่ยนครับทนายชุดเดิมครับ
เดิมค่ะพี่ชุดเดิมค่ะ ครับพอดีทนายทนายวรยุทธ์เนี่ย
มีภารกิจ อ่าติดสารที่กรุงเทพครับเนื่องจากเอ่อ
เรื่องของโควิดเนี่ยศาลก็ นัดวันนี้ฉะนั้นก็ส่งทนาย
มอบอำนาจทนายมาแทนมาฟังคำสั่งศาลแต่ทนายของเรายังเป็นชุดเดิมครับ
ทีมงานทนายวรยุทธ์สู้เต็มที่ครับ วันนี้ไม่กังวลนะคะ
กังวลเลยครับและเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
นักข่าวว่างๆไปทานอาหารที่ร้านอาหารบ้านสวนครูปรีชานะ นะครับ
ไปกินอาหาร ความจริงคือความจริงครับ ความจริงต้องมาทีหลังความเชื่อเสมอ

จะให้สัมภาษณ์หน่อยไหมคนมอบดอกไม้เนี่ย ขอบคุณครับขอบคุณ เจเจเจเจอยู่ตรงนี้ เจเจมาแล้วนะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ แล้วคุณเจเจมาไหมคะ
เจ๊เจ๊มาเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ สวัสดีทุกคนสิค่ะโอ้โห ขอบคุณนะคะ ทุกคนค่ะ ขออนุญาต ขอให้โชคดีนะคะ ขออนุญาตเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะขึ้นมา โอเคค่ะ
ได้ นี่เจ๊พัดเจ๊บ้าบินเจ๊เกียว

ใจครูค่ะก็ให้มาตั้งแต่แรก
ตั้งแต่จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ก็ตั้งใจก็คือครูสู้ยังไงความจริงต้องปรากฏว่าหวยเป็นของครูค่ะ
ยืนยันค่ะเพราะเราเป็นแม่ค้าเจ้าของหวยนะคะ
อันนั้นแล้วแต่ดุลพินิจของศาลเราไม่กล้าละเมิดนะคะอ่านี่เราเราไม่ทราบ
แต่แม่ค้าคือเจ้าของหวยนะคะขายใครก็คือคนนั้น
อันนี้ฝากสื่อข่าวนิดนึงนะคะว่าทางนู้นเขาซื้อหวยจากที่ไหนเราไม่ทราบนะคะอันนี้เราไม่ทราบ

เจ๊พัดก็เจ๊เกียวให้สัมภาษณ์แล้วก็
เนาะ พูดเลยพูดเลยก็แผง ก็แค่นี้แหละค่ะ เจ๊เกียวพูดแล้วเนาะ เจ๊บ้าบินบ้าง
บ้าบินนะคะวันนี้วันนี้ตั้งใจมายังไงคะ เจ๊บ้าบิน
ก็ยังยืนยันคำเดิมค่ะคือซื้อหวยจากเจ๊พัด
แล้วก็ขายให้ครูปีชาไม่ใช่ความเชื่อหรือไม่เชื่อแต่เราได้ปฏิบัติจริงค่ะ
อ๋อเราก็ไม่เป็นไรค่ะ มันก็มีกฎแห่งกรรม
ทุกคนหนีกฎแห่งกรรมไม่ได้นะคะ ไม่ว่าไม่ว่าจะถูกหรือผิด
ที่พวกเราทั้งหมดค่ะ อีกฝั่งหนึ่งเขาจะยื่นฟ้องพยานเท็จเหรอคะ อ๋อ ก็ต้องหาคนขายมาให้ด้วยค่ะ
คนที่ขายหวยให้คุณจรูนอยู่ที่ไหนปรากฏตัวนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนักข่าว คือจริงๆแล้วของเราเนี่ยมีที่มาชัดเจน
ทางเรามีเส้นทางลอตเตอรี่มันมันมันอยู่ที่ลอตเตอรี่อยู่ในมือเขาเท่านั้นเอง
คุณได้ไปยังไงชอบทำไหม เราขอ เจผัดเจมาปิ่นเจเกียว
ค่ะ ใจครูค่ะก็ให้มาตั้งแต่แรกตั้งแต่จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ก็ตั้งใจก็คือครูสู้ยังไงความจริงต้องปรากฏว่าหวยเป็นของครูค่ะ
ยืนยันค่ะเพราะเราเป็นแม่ค้าเจ้าของหวยนะคะ
อันนั้นแล้วแต่ดุลพินิจของศาลเรา
ไม่กล้าละเมิดนะคะอ่านี่เราเราไม่ทราบ
แต่แม่ค้าคือเจ้าของหวยนะคะขายใครก็คือคนนั้น
อันนี้ฝากสื่อข่าวนิดนึงนะคะว่าทางนู้นเขาซื้อหวยจากที่ไหน
เราไม่ทราบนะคะอันนี้เราไม่ทราบแต่พวกเราขายหวยให้ครูปีชาค่ะ
เจ๊พัดก็เจ๊เกียวให้สัมภาษณ์แล้วก็โอเคเนาะ
พูดเลยพูดเลย แพง ก็แค่นี้แหละค่ะ เจ๊เกียวพูดแล้วเนาะ
ยังยืนยันคำเดิมค่ะคือซื้อหวยจากเจ๊พัด แล้วก็ขายให้ครูปีชาไม่ใช่ความเชื่อหรือไม่เชื่อ

เจ๊แล้วถ้าเกิดคดีนี้จบนี่เป็นอย่างที่นะคะ อ๋อเรา
มันก็มีกฎแห่งกรรมทุกคนหนีกฎแห่งกรรมไม่ได้นะคะ
ไม่ว่าจะถูกหรือผิดความจริงอยู่ที่พวกเราทั้งหมดค่ะ
ก็ต้องหาคนขายมาให้ด้วยนะคะ

คือจริงแล้วของเราเนี่ยมีที่มาชัดเจน
ทางเรามีเส้นทางลอตเตอรี่มันมันมันอยู่ที่
ลอตเตอรี่อยู่ในมือเขาเท่านั้นเองคุณได้ไป
ยังไงชอบทำไหม เราขอ มีพยานมีรูปถ่าย อ๋อ
วิทยาศาสตร์นั้นเป็นเป็นเรื่องของทางศาลเขาค่ะ
ก็ต้องแกะให้ถูกว่ามันถูกต้องทั้งหมดหรือเปล่า
คุณนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งนะกล้องขอบคุณครับขอบคุณ
สบายดีค่ะคิดถึงนะคะที่ติดตามเรื่องนี้นะคะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากนะอืม อะไรที่ บรรดาสารเจ๊หนัก
เจ๊ก็ขอโทษขอ นี่ด้วยนะเพราะว่าบางครั้งเราไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้นะ
เพราะเราขายลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วมาเจอเรื่องแบบนี้นะ
จำได้เขาก้าวหน้าแล้วเจ๊ดีใจเขาด้วย
อะ อันนี้ต้องเข้าไปในศาลด้วยไหม อ่าเดี๋ยวรอนิดอาจจะเข้าไปนิดนึง
เข้าไปนิดเดี๋ยวก็ออกมาเพราะเจ๊ทิ้งแผงไว้นะคะ
เอาว่าไงคะอาจจะพักนึงค่ะ ว่าอะ ค่ะว่า อะอยู่ด้วยกันค่ะอะอะ
ยืนล้มๆก็ได้อ่ายืนล้มๆอ่าว่าไงคะ
ค่ะพูดพร้อมกันนี่ค่ะ ความตั้งใจ
ความตั้งใจวันนี้นอกจากที่แบบ มาให้กำลังใจแล้วเนี่ยคือคือความเชื่อเรายังมีความเชื่อเหมือนเดิมไหมหรือว่ามั่นใจยังไงบ้าง อันนี้ไม่ใช่ความเชื่อนะ
เป็นความจริงเพราะว่าเจ๊เห็นและได้ยินกับตาตัวเองกับหูตัวเอง
เพราะเรายืนอยู่กันสามคนไม่ใช่ความเชื่อความจริงค่ะอันนี้ อ่า
ฝากสื่อนิดนึงคนที่ติดตามเรื่องนี้นะคะ ฟังให้ชัดเจนนิดนึงว่า
แม่ค้าเนี่ยเจ้าของหวยนะคะคือขายใครก็คือคนนั้นแต่อีกคนนึงเนี่ย
เขาซื้อมาจากใครเราไม่ทราบแต่เราขายให้ครูปรีชานี่คือความจริง
ตลอดเวลาเวลาสามปีที่ผ่านมาที่มีเรื่องของคดีความกันมาตลอดเนี่ยมีไหมบางช่วงที่อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะฉันจำผิดหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่ค่ะเจ๊เกียวไม่ได้เป็นไอเซเมอร์
นะคะสมองยังปกติแล้วก็ไม่เคยเข้าศรีธัญญา
อันนี้ตรวจได้ค่ะปกติค่ะ เรายังค่ะมั่นใจเหมือนเดิมมั่นใจว่า
แล้วก็ยังประกอบอาชีพเหมือนเดิมไม่งั้นเจ๊จะจำสื่อข่าวเนี่ย
น้องมนต์อย่างเงี้ยคุณพลอย่างเงี้ยคุณแก้วอย่างเงี้ย
จำได้ทุกช่องใช่ไหมเพราะเราเหมือนอยู่ด้วยกันมาสามปีแล้ว
อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะสำหรับเจ๊เจ๊นะ
เพราะปกติพวกเจ๊ไม่ใช่คนดังแล้วก็ไม่สามารถที่จะรู้จักสื่อข่าวได้ขนาดนี้
อันนี้ฝากขอบคุณด้วย
ก็ยังยืนยันเนาะพยานหลักฐานเขาชัดเจน ทั้งพยานบุคคลทั้งนิติ
เขาไม่มีหรอกค่ะใครบุคคลเขาเพราะขึ้นศาลที่เข้าไป
ไม่เคยเห็นคนขายลอตเตอรี่ให้เขาเลย อันนี้เจ๊พูดตามที่ว่าเจ๊เข้าไปในบันลังนะ
อ่าแค่นี้เองแต่เจ๊ไม่ทราบว่าเขาได้หวยมาไง
อันนี้ต้องให้สื่อถามเขานิดนึงเจ๊ตอบ
แต่ครูมาตามปกติพวกเราก็ทำงานตามปกติของเราพยานทุกคนก็อยู่ตามปกติ
ค่ะ อยากฝากบอกอะไรไปถึง ลูกค้าหรือใครที่ติดตามข่าวนี้อยู่ไหม โอ้เยอะอัน
ขอบคุณนะคะกองเชียร์ เอฟ ซี ทุกจังหวัดนะคะ
ที่ติดตามเรื่องนี้แล้วก็ให้กำลังใจนะคะ

อุทธรณ์ผลจะออกมายังไง
เราก็มารอลุ้นกันวันนี้นะคะขอบคุณนะคะแรงใจทุกคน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

ไม่ไม่หรอกค่ะเพราะว่า เราก็เป็นคนธรรมธรโมสวดมนต์อยู่บ้าน
อยู่แล้ว เป็นคนสวดมนต์อยู่แล้วค่ะ
เราจึงเราจึงเชื่อว่าถึงแม้ว่าจะออกมารูปไหน
เราก็ไม่กังวลเราคิดว่าความจริงมันต้องปรากฏ
ถึงแม้จะช้าจะเร็วมันก็ต้องมีค่ะ
แล้วก็อยากจะให้พี่น้องนักข่าว
ทุกคนที่สนใจคดีนี้
ให้ช่วยพิจารณาหรือวิเคราะห์ให้เยอะ
ว่าคดีนี้มันสมควรจะจบได้แล้ว
ควรจะหาทางออกได้แล้ว